พี่ๆใช่ครับผม

ก็ คือ

จียอนรู้สึกยังไงอะคะ ไม่รู้อะค่ะมัน

มันเขินหรือมันยังไงคะ
แต่เรามาในคอลเลคชันเสื้อผ้าดูสบายๆ

น่ารักก็เสื้อน่ารัก

ค่ะ มีทั้งแบบสีแดงด้วยสีขาวด้วย
กรมด้วยอืม น่ารัก ใส่ด้วยกันแล้วน่ารักไหมคะ คุณนั่นพูดหน่อยคุณนั่นพูดหน่อยเออ ครับ ก็เขาเกรงครับ

เขาจะได้แบบ relax นะฮะก็
คืออย่างเราใส่ก็เหมือนเป็น เหมือนจะเรียกว่าเป็นตัวแทน
ก็ว่าได้ให้ให้ให้คนได้รู้ว่าเอ้ยสามารถใส่คู่กันได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เอาใจคู่รักอย่างเราไปเต็มๆเลยใช่ไหมครับ คือ คงก็ก็ปฏิเสธไม่ได้ ชอบอยู่แล้วด้วย
อะไรเงี้ยครับผมสำหรับคนที่มีลูกก็สามารถมาดูได้เช่น
พี่ยังหายเก่งหรือยังครับ

อยๆค่ะ อย่างงานนี้จองคิวกันไว้นานไหมคะกว่าจะลงล็อกมา คู่กันได้ ก็ก็

ค่ะ ใช่ ตัดสินใจนานไหมคะ
ไม่ค่อยค่ะไม่ไม่นานค่ะพอ
ก็แค่เช็คว่าแบบแต่ละคนแบบคิวตรงกันไหม
แล้วก็ก็พอได้ก็แบบรับเลย
ใช่ งานคู่กันครั้งแรกค่าตัวเป็น
คือในเรื่องคือเป็น

ไม่เขาเรียกว่าอะไร ใช่ไม่ได้โดดมาก ไม่ได้โดดมาก
อะไรเงี้ยครับผมคือจริงๆถ้าพวกพี่อยากรู้พวก
ผู้จัดการคนละคนครับ ครับผม จริง
มีค่ะ แต่ว่าคิวไม่ตรงกัน
ใช่ไม่ใช่ว่าแบบว่ายังไม่อยากออกหรืออะไรยังไม่ใช่ไหม อ๋อ
ก็เลยแบบรับไม่ได้

งานต้องทำอะไรยังไงบ้างพูดคุยอย่างเดียวหรือว่ามีกิจกรรมอื่น ก็แล้วแต่แล้วแต่งาน ใช่
ละงานมันก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็ คือส่วน
ส่วนใหญ่ถ้าถ้าเอ่อลูกค้าเขาเลือกเราแล้วอะไรเงี้ย
หรือว่าก็ยังยังพักๆก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะไม่พัก รับเรื่อยๆ
ของคิวก็ไม่ตรงกันอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีแบบไปออกรายการอะไรเงี้ยอาจจะเพราะเป็นช่วงเวลาที่สั้นอะไรเงี้ย
ผมก็อาจจะไปได้สัมภาษณ์และกลับอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เอ่อคนนี้เขาจะอยู่กับรายการค่อนข้างบ่อย
แล้วเขาแบบเป็นคิวงานที่มันแบบ plan ล่วงหน้าแล้วเป็น เป็นเดือนเป็นเดือนอะไรเงี้ยครับผมส่วนใหญ่ก็จะพอเวลาจับชนกันมันจะยาก
ค่ะ คุณแม่ยังเอ็นดูอยู่เหมือนเดิม ใช่ค่ะคุณแม่ก็น่า
รัก เหมือนเดิม ใช่ค่ะ

ให้ของขวัญมีปกติแล้วก็ทานข้าวแล้ว
ก็เป่าเค้กใช่ อบอุ่น
ค่ะ กินอิ่ม ฝากเนื้อฝากตัวไปในตัว

ตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกแล้ว

เข้าใจลูกหน่อยนะ

จริงๆต้องอดทนไหมคะ เอิ่ม ก็

ตอบไม่ถูก ไม่ เราดื้อเหรอหรือยังไงฮะเราถึงต้องแบบมา กับตัวเดียว

มีมุมของเราบ้างอะไรเงี้ย

แม่ก็เหมือนเขาก็เห็นว่าบางที
บางอย่างที่เราเป็นก็ยังแบบ

แม่ถามแม่ถามเป็นข่าวดียัง แม่ อะไรนะครับ
ข่าวดีแต่งงาน

เพราะว่า นี่ก็คือไม่

พา พาแบบ

พาไปให้รู้จักแล้วก็ให้เขานั่งกินข้าวข้างกัน
อะไรเงี้ยเพราะปกติผมจะนั่งกินข้าวข้าง

คุณแม่เขาจะไม่ค่อยกินข้าวกับคนอื่น
เพราะว่าเขาชอบกินข้าวคนเดียว

พอไปครั้งนี้ก็เลยแบบว่าให้เขานั่งด้วยกันก่อน

อะไรเงี้ยใช่ เหมือนเราก็ตั้งใจจะให้

ผมให้เขาได้รู้จักกันมากขึ้น
ครับผม กลับมาคุณแม่พูดถึงจียอนไหมคะ เอ่อ
ตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่มีการไลน์มาเลยนะครับ อาจจะไปเข้าวัดอยู่ครับไปเข้าวัดเพราะว่าคุณ

แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเหมือนมัดมือ

ที่เรารู้ไหมว่าพี่ฮั่นตั้งใจแบบจะให้เราแบบ ใกล้ชิดคุณแม่อะไรเงี้ยเรารู้ก่อน ใกล้ชิด ก็ก็อะถ้า

รู้อะค่ะ แต่ว่าคือแบบตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่แบบหนูได้เจอหมีก็คือ
ก็ เขาก็จะพยายามทำให้แบบจียอนก็จะไม่เกร็งเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาอยู่กับผู้ใหญ่ก็จะแบบยิ่งเกร็งเกร็งนะคะ
แต่ก็แต่ก็พยายามทำให้เป็นแบบตัวตัวของตัวเองมากมากก็เลยแบบก็สบายใจที่จะแบบเจอกับหมี
เราแบบมีก็แบบชวนคุยหรือแบบเอ่อเล่าเรื่องตอน คุณเขาตอนเด็กๆเป็นไงอย่างเงี้ย

หนูเหรอคะ เออ ก็ไหม ขำขำ

ไมอะคะ ขำทำไมอะคะ

ไม่แต่มีเขาก็แบบเอ็นดู
มันจะเอ็นดูมันจะเอ็นดูเอ็นดูเลยค่ะเอ็นดูหนู
แล้วแบบเวลาแบบไปต่างประเทศหรือเอ่อหรือแบบไปเกาหลีอย่างเงี้ย
มีก็จะแบบถามว่าคือแบบนูจีเป็นยังไงอย่างเงี้ย
แบบดูแลดูแลให้หน่อยนะอย่างนี้
อย่างตอนที่คุณแม่บอกว่าอดทนกับพี่เขาหน่อย เราเราเป็นกังวลไหมคะหรือว่ามีเรื่องอะไรที่เรายังต้อง
ไม่ได้กังวลค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เจอมาแล้ว
ก็เลยรู้รู้รู้ น่าจะพี่ๆแฟนคลับก็รู้ว่าเออ
พี่เขาเป็นยังไงหมายถึงว่าคือแบบเขาก็จะมีมีโลกส่วนตัว
โลกส่วนตัวสูงหน่อยๆก็แบบบางทีก็แบบถ้ามีช่วงนั้นก็จะเออ
ปล่อยไป ปล่อยให้แบบอยู่อยู่ให้แบบมีเวลาของตัวเองนิดนึง
แล้วก็แบบก็กลับมาคุยกันอีกทีอย่างนี้ค่ะ
ก็ไปดูแลแบบนี้เรื่อยๆก่อนใช่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคาดหวังเลย
อย่าเพิ่ง plan เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีจริงก็เดี๋ยวก็จะอกหัก

ก็ทำให้วันนี้ดีที่สุดก่อน
ไม่รู้แล้วล่ะต้องถามเขาละ เรื่องคือถูกไหม
อะไรนะครับ ผมว่าผม เลือกคนถูกไหม

แต่ว่าเขาจะมองยังไงอันนั้น เป็น
อะไร หมายถึงว่าเขาจะมองไงก็เป็นส่วนของเขา
อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็คิดว่า
ก็จะทำทำความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ

แต่ว่าถ้าเกิดแบบตอบอะไรอย่างเงี้ยให้ให้
ให้ตอบแบบเฮ้ยจะต้องแบบอนาคตจะยังไงเป็น
ครอบครัววางวางความไกลของความสัมพันธ์ไกลแค่ไหน

อะไรที่มันทำในอนาคตให้มันเป็น
ผลดีต่อเราทั้งคู่ก็ควรจะทำ จียอนอยากเป็นเจ้าสาวไหมครับแรกสำหรับตัวเราอยากเป็นเจ้าสาวไหม อยากเป็นไหม

จริงตอนที่ช่วงเด็กคุณแม่หนู

เฮ้ยควรที่จะแบบมีแล้วนะ

คือแบบคุณแม่รีบรีบทำไมก็ไม่รู้
คือแบบรีบมากแบบคุณแม่เคยคิดว่าจะแบบคือไปไปสมัครที่แบบบริษัทที่แบบจัดค่ะ
ใช่ขนาดนั้นเลยก็เลยแบบนี้ก็แบบแม่ใจเย็นๆก่อน
คือแบบจียอนก็แบบชอบใช้เวลากับแบบการทำงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ตอนนี้ก็ก็ก็ดีดูแลกันไปก็ไม่รีบทาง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

เป็นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราคิดว่าเออ

ดูแลไม่ได้ก็จะลำบากหรือเปล่า
แต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่มีสิทธิ์
แต่ว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปตามเวลาอะไรเงี้ย

เดี๋ยวคุณแม่เขาก็จะมาดู

เขาบอกว่าคุณแม่เขาจะชอบ
ดูสื่อเหรอดูตอนเราออก คือเขา
ฟังเขาฟังภาษาไทย ไม่ไม่รู้เรื่อง
ผมอาจจะฟังรู้แบบนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าจะจ้างคนมาแปล
ว่าแบบผมผมพูดอะไร อะไรเงี้ ยเขา สัมภาษณ์อะไรอะไรเงี้ยครับผม อะไร ถึงลูกสาวเขา บ้าง อะไรอย่างเงี้ย
ตามทุกคนจริงๆ ดูทุกคลิปใช่ค่ะ ถึงถึงชอนสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วก็ออกมาก็ดู
คุณแม่ก็ก็ชอบเพื่อนอยู่เนาะไฟเขียว ก็เอ็นดูค่ะ เอ็นดูเอ็นดูเขาใช่
ขอบคุณค่ะ